ไปดูต่อยังอยู่ที่เรื่องราวของวงการบันเทิงกับเรื่องโควิดนี่แหละ
แล้วก็กลับมาในงานวงการบันเทิงก็งานลดน้อยถอยลงกันตามกันอย่างที่รู้กันว่ามาตรการการป้องกันในการเล่นคอนเสิร์ตการแสดงเพลงต่างเนี่ยมันเยอะนะคะ
อย่างพี่แคนดี้รากแก่นเองก็โอดเหมือนกันนะว่าการรับงานร้องเพลงยังเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่แม้ว่ามันจะคลายล็อกคลายอะไรกันไปบ้างแล้วนะ
เพราะว่าต้องคำนึงถึงมาตรการหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัย
เรียกได้ว่างานโชว์ตัวในสถานบันเทิงก็ต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะ
บอกว่าข้อจำกัดในการรับงานมันมีมากก็เลยทำให้ตอนนี้งานมันน้อยค่ะ
สมมุติว่ามีพันงานเมื่อก่อนเราได้ร้อย
แต่ตอนนี้จากพันงานเหลือห้าร้อยมันก็ยังไม่ถึงเรา
ก็คือถ้าสำหรับตัวเคนดี้เองเนี่ยพาร์ทของการร้องเพลงเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเต็มร้อย
แต่ว่าเราไม่หยุดเรื่องของความปลอดภัยของคน
เพราะว่าหลายงานมันจำเป็นจะต้องมีการรวมคนนะคะ

ก็ยังเหมือนแบบยังปิดไว้อยู่ยังไม่อนุญาต

ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดล็อกมาแต่พอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อืม
ส่วนการเตรียมตัวรับสมาชิกใหม่น้องสะพ้ายคนสวย
จะยินดีต้อนรับตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ

โทนี่แล้วก็แก้วมีความคืบหน้ายังไง
พี่สะพ้ายคนนี้เลยจ้า ตอนนี้มันเลยเดินด้วยความสุขตลอด

เราจะทำอะไรยังไงกันดีนะจะแบบอะไรอย่างนี้

ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกๆวันเพื่อเพื่อสิ่งนี้

เจออันนู้นมาอันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจ
ออกความคิดเห็นช่วยกันมันเลยกลายเป็นงาน
งานเล็กน่าจะออกมาเป็นงานเล็กที่น่ารักนะ
อะไรก็ตามที่มันมันทำให้เขา
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้เกียรติครอบครัวแก้วนะคะเราทำทุกอย่างนะคะเพราะว่าเราก็ถือว่า เราทำถูกทำนองคลองธรรม

สุขแน่นอนนะคะ ลูกแก้วน่ารักขนาดนี้เนาะ